คุณเจี๊ยบฝากโทรมาว่าไประบำไก่ได้แล้วนะคะ

คุณคือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้นี่หรือเปล่า
ฝากผ่านเลยนะอีเจี๊ยบเรียบด่วน
ดูแล้วใครดูเนี่ยฝากบอกไปถึงอีเจี๊ยบอีไก่ตัวเหลืองนี่ด้วย

บอกให้เข้าไปดูในเพจวันกัญชัย
มีคำตอบแล้วและจะเห็นชุดสุดอลังการ

ไม่ที่ผ่านมาเราไม่ได้นิ่งนอนใจเราพยายามจะหาวัน

เดี๋ยวเกิดไปปุ๊บเดี๋ยวคนมามุงดูแล้วเดี๋ยวติดโควิด

โอเค เดี๋ยวมดดำต้องออกมาทำข่าวอีก
โอ้โหอย่าจบอีกแล้วโดนอีกแล้วคุณแม่
สร้างศัตรูทุกวันจะจริตจะจริต
จริงใครจะจ้างฉันตอนนี้รู้สึกรายการติดต่อบอกทำกับพี่หนุ่มไหม
บอกว่าถ้าสมมุติคุณจะจ้างมดดำกัญชัย